น้องชายของเน็ตไอดอลชื่อดังของปากีสถานนะครับถูกตำรวจรวบตัวได้นะครับ
ในข้อหาฆาตกรรมพี่สาวของตนเองครับ วาซีมบาโลสวัย ยี่สิบห้า ปีครับ
ถูกตำรวจปากีสถานจับกุมได้ทางตอนกลางของปากีสถาน หลังตกเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆาตกรรม
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นระบุว่านายวาซีมนั้นรับสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือฆาตกรรมพี่สาว
ด้วยการวางยาและบีบคอพี่สาวจนตาย
เพื่อรักษาชื่อเสียงของวงตระกูล
เนื่องจากการดิวนั้นมักจะมีการโพสต์ข้อความรูปถ่ายและคลิปวิดีโอ
ลักษณะล่อแหลมและถูกมองว่าไม่เหมาะสมในสังคมของปากีสถาน
และเมื่อไม่นานมานี้นะครับการดิวก็ได้เพิ่งจะโพสต์ภาพถ่ายของเธอ
คู่กับนักการศาสนาอิสลามของปากีสถาน
ไปสร้างเสียงวิภาควิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมในหมู่ของผู้ที่เคร่งศาสนาครับ
โดยก่อนหน้านี้เธอเคยส่งจดหมายถึงรัฐบาลเพื่อร้องขอการคุ้มครอง
หลังจากที่ได้รับจดหมายขู่ฆ่าหลายครั้งนะครับ
แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับใดจากรัฐบาล
โดยผู้หญิงปากีสถานหลายคนหลายร้อยคนต้องถูกฆาตกรรมในหลายปีแต่ละปีนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุนั้นได้อ้างว่าเป็นการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติ
เนื่องจากว่ารูปร่างนั้นเซ็กซี่หน้าตาก็มีลักษณะของความละไม้คล้ายกับคาเดเชียน
โดยเธอนั้นมีผู้ติดตามในทวิตเตอร์มากถึง สี่หมื่นสามพัน คน
และมีผู้ติดตามเธอผ่านทาง เฟซบุ๊ก อีกกว่า เจ็ดแสน คนทีเดียวครับ